สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับภัยในค่ำคืนนี้นั้นเป็นภัยที่มาพร้อมกับภัยแล้งนะครับยิ่งแล้งหนักโอกาสเกิดก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและ
ยิ่งนานวันปัญหาเหล่านี้นั้นก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าวิกฤตหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนั้นส่วนใหญ่จะเริ่มเกิดขึ้นกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับหนักหน่อยก็คือในช่วงเดือนมีนาคมก่อนที่จะค่อยๆเบาบางลงในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ
มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างแรกก็คือเรื่องของภัยแรงนั่นเองนะครับ
แรงหนักโอกาสการติดไฟนั้นก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้น
ถือว่าเป็นกระแสลมที่พัดผ่านบริเวณดังกล่าวนะครับ
ก็ทำให้การลุกลำของไฟเป็นวงกว้างแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงเรื่องของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผลลงมา

หมอกควันที่เกาะตัวตามเมืองต่าง
จึงไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายหรือว่ากระจายออกไปยังจุดอื่นได้
แน่นอนครับนอกจากจะส่งผลต่อทัศนวิสัยแล้ว
ยังส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนโดยตรงนะครับ
โดยพบว่ามีสารเคมีต่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะสี่สารนี้ถือว่าเป็นโทษต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนนะครับ
อย่างแรกก็คือสารอินซีระเหยง่ายครับ

๊าซเหล่านี้นั้นลอยตัวได้ดีในระดับความสูงตั้งแต่๕๐ไปจนถึง๑๐๐เมตร
ในช่วงเวลากลางวันนะครับ
แน่นอนครับก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น

เกินกว่าค่ามาตรฐานประมาณ สามถึงสี่ เท่าทุกวัน
ตลอดระยะเวลาสองเดือนครึ่งครับ
ละอองเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กนะครับ
โดยมีขนาดตั้งแต่ สองจุดห้า ไปจนถึง สิบ ไมครอน

มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของเรา เจ็ดถึงสามสิบ เท่าเลยทีเดียวนะครับ
และด้วยขณะที่เล็กแบบนี้เองจึงสามารถที่จะลอยเข้าสู่ร่างกายของเรา
แล้วก็ไปสะสมอยู่ในอวัยวะต่างได้ง่าย
อาการนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ
แต่อาการเบื้องต้นก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ
ก็คือจะมีอาการแสบตาแสบจมูกแสบคอนะครับ
แน่นหน้าอกรวมไปถึงหายใจติดขัด

ทำให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
มีโอกาสป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมากถึง๓๙
และนอกจากนี้ยังพบข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่า

ยังส่งผลทำให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด

หากเราย้อนกลับไปดูค่าสถิติที่ผ่านมาเป็นจุดความร้อน

เพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดครับ
พื้นที่ต่อมาก็คือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ปีที่แล้วพบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จุดครับ
ส่วนอันดับสามก็คือบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ปีที่แล้วพบ สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า จุด ลดลงจากเดิม สองร้อยหกสิบสอง จุด
รองลงมาก็คือบริเวณจังหวัดน่านลำปาง
เชียงรายแพร่ลำพูนรวมไปถึงบริเวณจังหวัดพยาวครับ
นี่คือสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นทุกปีแน่นอนครับ
สิ่งเหล่านี้นั้นถึงแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้นณขณะนี้
แต่การที่เกษตรกรตระหนักถึงการเผาป่าเผาซังข้าวโพด
ก็จะทำให้หยุดการลดการเผาในอนาคตนะครับแน่นอนครับ
หยุดการเผาก็จะนำไปสู่การบรรเทาเบาบางสถานการณ์ให้คลี่คลายลงในที่สุดนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ